ดูคดีนี้กันหน่อยนะคะหลายคนตามอยู่
คดีพิลึกไม่เคยเกิดขึ้นในบ้านเรามาก่อน

ปรากฏว่ามีมือดีเนี่ยไปแอบตัดเชือกของเขาเนี่ยนะคะ

จุดที่เขาตัดขาดไปนี่นะคะแล้วดูสิจากจุดนั้นเนี่ยลงมาด้านล่างเนี่ย
ถ้าไม่เห็นก่อนจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เชือกนี่เป็นเส้นเชือกชีวิตของเขาเลย
แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเหตุใหญ่ที่เราก็อยากรู้
ว่าคนทำคือใครและทำไปเพราะอะไร
คือล่าสุดรู้ตัวแล้วล่ะก่อนหน้านี้เขารู้แล้วว่าเป็นผู้หญิง
แต่ไม่รู้ผู้หญิงคนนี้เป็นใครตอนนี้รู้แล้วค่ะ
ผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบสี่ปีแล้วมีวีรกรรมมากมาย
เคยโทรศัพท์ป่วนตำรวจที่โรงพักเดือนละหลายครั้ง

อยู่ในนี้แหละ ได้เบาะแสแล้วนะคะ ในคอนโดแห่งนี้แหละฮะ
แต่ว่าที่เห็นนี้เป็นคลิปที่มีมือดีแอบตัดเชือก
ขณะคนงานกำลังห้อยตัวทาสีคอนโด
อย่างที่บอกโชคดีช่างเขาเห็นก่อน
เขาขอความช่วยเหลือจากผู้พักอาศัยชั้น ยี่สิบหก
ให้เข้ามาในห้องจนปลอดภัย
หลังจากนั้นพนักงานที่โรยตัวทั้งสองคนแจ้งความแล้วค่ะ
คุณคิดดูถ้าว่าดึงรอกแล้วก็ลงมาเรื่อยอีกล่ะ

หลุดจากเชือกตกลงมาถึงพื้นเลยนะฮะ

ล่าสุดพลตำรวจตรีไพศาลวงวัชรมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
เดินทางไปที่สภ.ปากเกร็ดติดตามความคืบหน้าคดีค่ะ
ให้สัมภาษณ์บอกว่าพนักงานสอบสวนเรียกผู้เสียหาย
และพยานมาสอบปากคำแล้วหลายปาก
ตอนนี้รู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการออกหมายเรียกให้มาให้ปากคำ
หลังก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เชิญตัวมาให้ปากคำแล้วนะคะ
แต่ว่าผู้สงสัยผู้ที่ต้องสงสัยไม่ได้ให้ความร่วมมือ
ในส่วนของผู้ก่อเหตุเนี่ยตอนนี้เข้าข่ายความผิดสองข้อหานะคะ
ข้อหาหนักเลยคือหนึ่งพยายามฆ่าและทำให้เสียทรัพย์ค่ะ
รายงานข่าวระบุด้วยนะคะว่าผู้หญิงต้องสงสัย

ผู้หญิงคนนี้อาศัยอยู่ที่คอนโดนี้ค่ะอยู่ชั้น ยี่

เจ้าหน้าที่รู้ชื่อเจ้าหน้าที่รู้นามสกุลแล้วค่ะ
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้
ยังไม่เปิดเผยนะคะเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
ตำรวจจะประสานกับนิติบุคคลคอนโด
เพื่อไปตรวจสอบห้องพักของผู้ต้องสงสัย
แต่ว่าผู้ต้องสงสัยหยิบโทรศัพท์มือถือเข้ามาถ่ายภาพตำรวจ
แถมขู่ว่าจะฟ้องตำรวจด้วย
แต่ต่อมาผู้ต้องสงสัยให้ความร่วมมือนะคะในการตรวจสอบห้องพัก
แล้วก็ปฏิเสธอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นค่ะ

พบว่าหญิงคนนี้มีพฤติกรรมคล้ายคนมีอาการทางจิต
โวยวายโทรศัพท์ไปร้องเรียนที่สภ.ปากเกร็ดเดือนละหลายครั้ง
เจ้าหน้าที่เขาจำเสียงได้จนเจ้าหน้าที่เขาจำเบอร์โทรศัพท์ได้
ว่านี่แหละเป็นผู้หญิงคนเดียวกัน
แล้วมีคำถามว่าทางคอนโดเขามีการประกาศแจ้งให้ลูกบ้านทราบหรือไม่
ว่าจะมีการทาสีทำความสะอาดอะไรแบบนี้
คือคอนโดเขาเอาหนังสือแจ้งเพื่อทราบมาเปิดเผยเลยนะ
บอกว่ามีการส่งหนังสือให้ลูกบ้านทุกลูกบ้านทุกห้องเลย

วันอังคารที่สิบสองตุลาคมเวลาแปดโมงถึงห้าโมงเย็น
จะมีผู้รับเหมาเข้าดำเนินการโรยตัวจากชั้นดาดฟ้าของอาคาร
ฝ่ายยูนิตห้องชุดต่างตามแปลนของโครงการ
เพื่อแก้ไขน้ำรั่วซึมจากผนังด้านนอกอาคาร
โดยการยิงซีแลนด์ป้องกันการรั่วซึมของน้ำ
ขอความร่วมมือเจ้าของห้องที่มียูนิตดังนี้
ขอความกรุณาในการที่จะปิดผ้าม่าล็อกประตูหน้าต่าง
ของบริเวณระเบียงในช่วงเวลาดังกล่าวจึงเรียนมาเพื่อทราบ
ก็เป็นห้องตามแนวที่เขาผูกเชือกไว้นี่แหละ

โชคดีมีคลิปนี้ที่เจ้าของห้องนี้
ที่พนักงานขอเข้าไปเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานสำคัญเลย
เพราะว่านิติคอนโดบอกว่าถ้าลูกบ้านจะอ้างว่าไม่มีใครแจ้ง
แล้วก็กลัวเป็นโจรเป็นขโมยไม่ได้เลย
เพราะว่าทางนิติเขาแจ้งลูกบ้านเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวคงจะทราบความคืบหน้ากันนะฮะ